ยางไข่เอามาดัดแปลง
ขายใส่ถังเป็นไข่ถังครับ

แต่ตอนนี้พอเอามาขายอีกทีปรากฏว่ามันฮิตมันดัง
เพราะว่าขายได้ดิบได้ดีจริง

ตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
พบกับพ่อค้ารายใหญ่ก็คือคุณชนละทีทวนพงศ์

เจ้าของร้านขายส่งขายส่งไข่
รายใหญ่ของจังหวัดกำแพงเพชร ค่ะ
เขานำไข่ไก่ออกมาเร่ขายนะฮะ
ที่ตลาดนั้นแล้วก็ตามสถานที่ต่าง
กลยุทธ์เด็ดของเขานำไข่ไก่
เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า
มารวมมาคละกัน
แล้วใส่ในถัง
ถังหนึ่งจะมีประมาณสักสามสิบฟอง
แล้วขายถังหนึ่งเท่าไหร่

ร้อย โอ้
แต่ปรากฏว่าคนชอบอะ ค่ะ

เอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้
ใกล้สงกรานต์แล้วอะ อ๋อ

แต่ได้ถังไปเขาบอกว่าคุ้มไงล่ะครับ
แต่ถ้าใครไม่ได้สะดวกว่าอยากจะได้

แผงหนึ่งสิบถึงยี่สิบฟองมันก็มีให้ได้เลือกซื้อเหมือนกัน
ถามหน่อยไอเดียนี้มันยังไงอะไรยังไง
คุณชนละทีบอกว่าตอนนี้ไข่ไก่มันแพงไง

ก็เลยต้องหาวิธีในการระบายสินค้าออก
เพราะว่าไข่ไก่เก็บไว้นานมันทำไม

ถูกต้องเผลอเดี๋ยวฟักมาเป็นตัว

แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าเกิดว่าไข่ไก่มันเสีย

เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เขาก็เลยลองหา
กลยุทธ์ใหม่ในการขายแล้วเขาบอกว่านี่บอกเลย
สามารถระบายของในสต๊อกออกมาได้เร็วมาก

ซื้อไข่ถังกลับบ้านไปเป็นแถวเลยนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเรื่องของการขายไข่เนี่ยนะ

วันหนึ่งน่ะสองร้อย สองร้อยแผงได้นะ

เพราะว่าเวลาบางทีเอามาใส่ในถัง

ที่เป็นพ่อค้าขายไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ตามนะครับ
ลองหาบรรจุภัณฑ์ที่มันแปลกใหม่